เลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อวานนี้ฮะเลือกตั้งทั้งนายกอบต.
แล้วก็สมาชิกสภาอบตในแต่ละพื้นที่
เราสรุปเราประมวลมาให้บางพื้นที่นะครับอย่างที่นครพนม
เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮามากเป็นประวัติศาสตร์การเมืองท้องถิ่นเลย
เพราะอะไรเพราะว่าน้องแพนต้า น้องแพนต้านายพิชยาโภชราษฎรคุณ
ชื่อเล่นน้องแพนต้านี่ชื่อน่ารักนะชื่อเหมือนผู้หญิงเลยนะครับ
แต่ว่าตัวของนายพิชยาเป็นสาวประเภทสองคุณ
ท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
และเป็นผู้สมัครชิงนายกอบตท่าค้อหมายเลขสอง
ปรากฏว่าผลงานเข้าตาประชาชนครับ
ชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะฮะ
นับกันถึงเมื่อคืนนี้นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนน
ก็ถ้าเป็นจริงแล้วก็กรกตประกาศออกมา
ก็ถือว่าเป็นการล้มแชมป์เก่าได้สำเร็จ
ได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านในพื้นที่
ทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านอย่างท่วมท้นเลย
ทีมข่าวของเราไม่พลาดฮะไปสัมภาษณ์น้องแพนต้าครับ
เปิดเผยบอกว่ารู้สึกดีใจมากถือว่าเกินความคาดหมายมาก
อีกทั้งยังฝากกระแสความรู้สึกทางสังคม
เพราะว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง

ทุ่มเททำงานเพื่อท้องถิ่นเพื่อบ้านเกิดมาตลอด
ในฐานะที่เคยเป็นอดีตสารวัตรกำนัน
หลังจากนี้เธอจะพัฒนาท้องถิ่นให้ดีที่สุด
ไม่มีเส้นกั้นระหว่างเพศด้วยนะครับ

ดิฉันพิชยาโพชราษฎรนะคะ ก็ขอฝากให้
แม่พี่น้องอุ่นใจได้
ถ้ามีแพนต้าแพนต้าอยู่เคียงข้าง
เข้าถึงพึ่งได้ใกล้ชิดประชาชน

ก็ถือว่าเป็นนายกอบตคนสวยของนครพนมนะครับ
ส่วนการนับคะแนนเลือกตั้งสมาชิกอบต.

เขาบอกโอ้โหลุ้นกันใจจะขาดอยู่แล้วนะคุณนะ
เพราะผู้สมัครสองคนคะแนนเท่ากัน
ทำให้กรกตประจำหน่วยเลือกตั้งต้องใช้วิธีอย่างไร
ที่ทำให้ทั้งผู้สมัครและกองเชียร์ลุ้นกันสุดตัวนะครับ ค่ะ

ดีใจดีใจ อ่าพ่อประชุมศรีสวัสดิ์นะคะ

เลือกตั้งนะคะ คุณราชได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิก ค่ะขอความยินดีกับทุกท่านนะคะ อ้าว

คือเอาเรื่องของเรื่องคือแนนทั้งสองคนเท่ากัน
ใช่คุณแต่เอ๊ะที่ฉันสงสัยคือเตะบอลคะแนนเท่ายิงลูกโทษ
แต่เนี่ยคะแนนผู้สมัครเท่ากัน

อันนี้คือคุณต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ
ว่าคือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วย
เขาก็จะมีสิทธิ์ในการใช้ดุลพินิษฐ์

แต่ก็ต้องดูนะว่ากรกตรับรองยังไงด้วย

อยู่จับฉลากกันว่าคนคะแนนเท่ากัน
จับฉลากครั้งเดียวแล้วได้มันใช่หรือเปล่า
หรือว่าต้องมีการเลือกตั้งใหม่การหย่อนบัตรกันใหม่
อันนี้กรกตยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็ต้องไปดูอีกว่าหน่วยไหนที่จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลห้วยยูงอำเภอเหนือคลอง
กว่าสองร้อยคนพากันออกมาปิดล้อมทางเข้าออก

ไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่กรกตประจำตำบลห้วยยูง
ขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งไปส่งกรกตกระบี่นะคุณ

บอกว่ามีความไม่โปร่งใสของการนับคะแนนในหลายหน่วยเลือกตั้ง
หลังผลคะแนนของผู้สมัครตัวเต็งสองหมายเลข
พลิกชนะกันฉิวเฉียดแค่สองคะแนนนะครับ
เขาบอกว่าหมายเลขสี่เป็นอดีตกำนันได้คะแนน หนึ่งพันหกร้อยหก คะแนน
ส่วนหมายเลขสองได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่ คะแนน

แต่ว่ามีความไม่โปร่งใสในการนับคะแนนหรือเปล่านะครับ
โดยกรกตประจำตำบลห้วยยุงก็ต้องออกมาเจรจากับกลุ่มชาวบ้าน
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าการนับคะแนนเป็นไปอย่างโปร่งใส

นายวิสูจน์พฤกษสุวรรณนายอำเภอเหนือคลอง

ข้อสรุปว่าจะให้ทางอบตนำหีบบัตรเลือกตั้ง
ทั้งสี่หีบจากหน่วยเลือกตั้งแปดหน่วยในตำบลห้วยยุง
เก็บรักษาไว้ก่อนที่สพคลองเหนือ
เพื่อรอให้ผู้สมัครไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่กรกต.
ทำให้ชาวบ้านยอมสลายตัวไปในที่สุดนะครับ
ก็ต้องให้กรกตเป็นผู้ตัดสินใจจะนับใหม่จะอะไรยังไงนะฮะ
ล่าสุดทีมข่าวสอบถามไปยังผู้สมัครหมายเลขสองนะครับ
สมัครหมายเลขสองบอกกำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อไปยื่นร้องเรียนในฐานะที่เขาแพ้การนับคะแนน
พลาดท่าไปสองคะแนนเองนะฮะ
ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกรกต.
สรุปภาพรวมผลการเลือกตั้งอบตทั่วประเทศ
พบการร้องเรียนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คือ สองร้อยหกสิบแปด กรณี
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องซื้อเสียงมากที่สุด
ที่เมื่อวานเรารายงานไปซื้อเสียงแปดสิบกว่ากรณี
นะคุณนะส่วนกรณีการฉีกบัตรนะครับ

ก็มีการฉีกบัตรเหมือนกันอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ส่วนการประกาศผลเลือกตั้งหรือการรับรองผล
หากไม่มีเหตุร้องเรียนก็จะประกาศรับรองผลเลือกตั้ง
ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง
ก็จะประกาศอีกทีก็ยี่สิบแปดธันวาคม
แต่ถ้ามีเรื่องร้องเรียนมาเยอะตรวจสอบไปเยอะ
อาจจะล่าช้าไปอีกประมาณสักสามสิบวันอีก
ก็คือไปนู่นมกรา คุณผู้ชม มกราเลยปีใหม่เลยนะฮะ